กรณีที่คือรถเก่งเนี่ยอยากจะแทรกเข้า
แต่รถขนส่งผลไม้เขาให้เข้าไม่ได้เพราะเขาก็บรรทุกหนัก

ปรากฏว่ารถเก๋งชูนิ้วกลางออกมาให้
แล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่เก้านัดนะครับ
ล่าสุดเข้ามอบตัวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวไปดูคลิปก่อน
เอาจอดดิจอดดิ จอดดิ ไอ้ ไอ้ โอ้ยดีจริงๆตัวเลขเรานับนัดให้ครบทุกนัดเลยเก้านัดครับ
คือมีความพยายามของรถเก๋งสีดำเนี่ยนะ คืออยากจะแทรกเข้ามา

ผลไม้เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้เข้าไม่ได้เพราะมันจะต้องเว้นระยะห่างเขาก็รถหนักข้างหน้าก็รถใหญ่นะครับ
ก็เลยมีการกดแต่เตือนไปปิ้นนี่จังหวะนี้ที่จะเข้าที่จะเข้านี่เห็นไหมจะเข้าให้ได้เลย
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยหลังจากนั้นฮะหลังจากนั้นก็มีความพยายามจะแซงอีก
จนกระทั่งนะครับรถเนี่ยเนี่ยรถขนผลไม้เนี่ยเขาเข้าข้างทางนะครับก็จะรอดูว่าคันนั้นจะจะทำยังไง
ปรากฏว่า ทางมันเปลี่ยวเขาก็เลยไม่หยุดพอไม่หยุดคราวนี้รถดำมา รถดำมาคราวนี้ยิงใส่ครับ อืม
ยิงกดใส่เก้านัดเลยนะฮะแล้วก็ขับหนีออกไปเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ทีมข่าวนะครับก็ติดต่อไปที่เจ้าของ คลิป คือคุณพี ระเดช มากโฉม นะฮะ บอกว่าสามทุ่มของสิบแปดธันวาคมเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้น ที่ไหน ตอนกี่โมงครับวันไหน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเส้นทางอำเภอห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ขับไปตามที่ผมบอกแหละนะฮะ
จนกระทั่งถูก ยิง กระสุนเข้าตรงไหนบ้างอะกระสุนเข้า กันชนหน้าสาม นัด ล้อแม็ กหนึ่งนัด ประตู สองนัดเกิดขึ้นเมื่อคืนครับก็เวลา ช่วง เวลาประมาณ สาม ทุ่ม ครับครับสามทุ่ม
คือเขาบอกว่ายิงกดแบบนี้สงสัยกะจะยิงยาง ไม่ให้ขับตามเพราะตอน นั้นเนี่ยเขาขับตามไปจะดูป้ายทะเบียนไง อืม ค่ะ
หลังจากถูกยิงไปแล้วเนี่ยล่าสุดนายสมควรปกครองอายุห้าสิบเอ็ดปีคนก่อเหตุ
ไปมอบตัวกับพันตำรวจเอกนนท์ภักดีพันธ์นะครับท่านผู้กำกับการสภ.ห้วยยาง
สารภาพว่าคืนนั้นน่ะฮอนด้าซิตี้สีดำที่เห็นเนี่ยนะคือเขายืมจากเพื่อนที่เป็นตำรวจชั้นประทวนมานะ
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ค่ายพระมงกุฎเกล้าจะไปทำธุระ
นะครับเขาบอกเขาบันดาลโทษะมากดแต่ใส่เขานะฮะจะขอไปหน่อยก็ไม่ให้ไป
ชูนิ้วกลางใส่จากนั้นก็เร่งรถแซงแล้วก็ใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงนะฮะ
ใส่คู่กรณีเขาบอกแค่หกนะแต่ที่เรานับได้เนี่ยเก้านะครับ
จากนั้นก็ขับรถไปคืนเพื่อนนะครับที่บ้านพักในค่ายพระมงกุฎเกล้า
เมืองต้นถูกตั้งข้อหาพกปืนในที่สาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ครับ ค่ะ